แต่ว่าทีมกว่างทรงก็บอกว่าการลุ้นแชมป์ในปีนี้นะครับยังไม่จบครับ
ไอตันซิวากุซือเชียงรายยูเนเต็ดยอมรับว่าผิดหวังกับผลการแข่งขันนะครับ
ทำให้เกมนี้เป็นงานยากและเชียงรายก็เสียประตูแบบไม่น่าเสีย

เมื่อมีโอกาสได้ประตูเพิ่มก็ทำไม่ได้เองจนถูกลงโทษนะครับ
ซึ่งเกมน่าจะกลับมาเตะวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมนะครับ
จะเล่นในบ้านเจอกับพีทีประจวบเอฟซี
ขณะที่บุรีรัมยูเนเต็ดจะพบกันเองเจอกับการท่าเรือ เอฟ ซี
ยังไม่มีใครรู้ว่าผลจะเป็นอย่างไร
แต่เชียงรายจะพยายามเก็บหกคะแนนเต็มในสองนัดที่เหลือนะครับ
สถานการณ์ล่าสุดหลังผ่านไป ยี่สิบแปด นัดนะครับ
บุรีรำเป็นจ่าฝูงนะครับมีห้าสิบสี่คะแนน
อันดับสองเป็นการท่าเรือครับห้าสิบสองคะแนนเท่ากับเชียงรายยูไน
เพราะตามกฎการแข่งขันจะจัดอันดับเมื่อสิ้นสุดฤดูกาลด้วยกฎ Head to Head ก่อน แล้วจึงค่อยมานับประตูได้เสีย ซึ่งผลงาน Head to Head ของเชียงรายเจอกับบุรีรัมย์เสมอ ศูนย์ศูนย์ นะครับและเล่นในบ้านชนะ สี่ต่อศูนย์ รวมทั้งเจอกับการท่าเรือนะครับเสมอ ศูนย์ศูนย์ รวมทั้งอีกหนึ่งนัดชนะไป สี่ต่อหนึ่ง นะครับ สุดสัปดาห์นี้ไทยลีกจะพักการแข่งขันเพื่อหลีกทางให้กับทีมชาติไทยตามปฏิทิน
เริ่มจากเกมอุ่นเครื่องเจอกับคองโก สิบ ตุลาคมที่ลีโอสเตเดียมแข่งขันเวลา หนึ่ง ทุ่มตรง
ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสดเข้าสัญญาณตั้งแต่ สิบแปดนาฬิกาสามสิบ นาที
และชมสดออนไลน์ได้ทางแอปพลิเคชัน True ไอ ดี นะครับ จากนั้น สิบห้า ตุลาคมเป็นฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก
เอเชียนัดสามกลุ่ม จี ไทยจะเปิดสนามมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิตเจอกับ
ตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีและชมสดออนไลน์ได้ทางแอปพลิเคชัน True ไอ ดี ครับ